อุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นได้ทุกครั้งทุกคราว

ครูท่านหนึ่งขับรถกำลังจะกลับบ้าน
ภรรยาก็โทรมาบอกอุ๊ยจะกลับแล้วเหรอมารับหน่อย

คือพอภรรยาบอกปุ๊บเหมือนดูความเป็นสามีที่ดีอะค่ะ

กลับรถเดี๋ยวนั้นเลย
มันคือการกลับรถกระทันหันค่ะแล้ว
มีเด็กสองคนอายุสิบสองปีขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดีค่ะ
กลับรถกระทันหันไม่มีใครเบรกทันนะคะ
พุ่งชนกันเต็มแรงเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง

ตำรวจสพนหงษ์จังหวัดบุรีรำตรวจสอบอุบัติเหตุ

ตรงที่เกิดเหตุมันเป็นถนนสองเลนสายหนองหงหนองกี่
ที่บริเวณบ้านศรีสง่าตำบลไทยสามัคคี
ในที่เกิดเหตุพบศพเด็กชายสุกรัฐสาราชอายุสิบสองปี

น้องเนี่ยเสียชีวิตในสภาพคอหักแขนขานี่ผิดรูปเลย
พ่อแม่ของน้องก็นั่งกอดศพร้องไห้ตลอดเวลา
ใครเห็นนี่น้ำตาแทบไหลตามอะค่ะ
ส่วนใกล้กันมีร่างของเด็กชายชะยุทธ์บุญหวานวัยสิบสองปี
นอนหมดสติอาการสาหัสอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลหนองหงนะคะ
ใกล้กันมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่
สภาพก็พังยับเยินเสียหายค่ะ
ห่างกันอีกหน่อยมีรถยนต์ทะเบียนกไก่บใบไม้สองแปดสามศูนย์นครราชสีมาจอดอยู่
ข้างประตูคนขับเนี่ยมีร่องรอยโดนชนได้รับความเสียหายนะคะ

นายสุกชาติทัพทิมวัยหกสิบห้าปีข้าราชการครูบำนานเล่าบอกว่า

จังหวะนั้นภรรยาโทรมาพอดีบอกให้ไปรับธนาคารหน่อย
อยู่ธนาคารเพื่อการเกษตรสาขาอำเภอหนองหงเนี่ย
พอได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยรีบกลับรถ
แล้วไม่ได้มองค่ะว่าข้างหลังมีรถมาหรือเปล่า
ซึ่งมันก็มีมีมอเตอร์ไซค์ของเด็กสองคนนี้ขี่ตามมาพอดี
ก็เลยชนดังโครมเลยค่ะ
สุดท้ายก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้
เมืองต้นตำรวจก็จะตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งคู่ด้วย